ส่วนใครบอกว่าไปตลาดซื้อของมาทำกินเองโอ้ยแพงเหลือเกินนะคะ
บางทีก็ทิ้งไว้นานเน่าเสียไปอีกไปค่ะพาไปกินกันหน่อยที่จังหวัดร้อยเอ็ดตลาดแห่งนี้
เขาเจ้าบอกว่าเทิงสวยเทิงแซ่บ เทิงสวยเทิงแซ่บทั้งสวยทั้งแซ่บนี่ไม่ได้พูดถึงตลาดหรอกนะ
พูดถึงดิฉันโอ้ยไม่ไม่ใช่เอาตลาดนะคะ ชื่อตลาดหิมคลอง ตลาดหิมคลองก็คือริมคลองนั่นเอง
บรรยากาศครบวงจรค่ะและอยู่ใจกลางเมืองด้วยตกแต่งด้วยต้นไม้นานาพันธุ์
ริมสระริมน้ำแบบนี้บรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
นอกจากนี้มีโซนอาหารด้วยให้เลือกหลากเมนู ราคาตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยค่ะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูมีอะไรบ้างตำเหลาทะเลรวม ตำเหลาทะเลรวมนี่ตำกันใหญ่เลยฮะ
นี่เริ่มเริ่มจากน้ำยำก่อนเขาบอกเป็นเมนูแนะนำเลยจากร้านค้ำคูณ
ปลาร้านัวจากเขื่อนลำปาวกาลสิน อาหารทะเลสั่งตรงมาเลยสดสด โอ้โห
ทั้งนั้นหอยแครงปลาหมึกกุ้งสด ผสมเสร็จแล้วตำใส่ถาดค่ะนี่
ตำเหลาทะเลรวมแล้วโรยด้วยสายบัวครับโอ้ยอ่านไม่ค่อยจะคล่องเลย
คือน้ำลายอยู่ ผมก็ว่าทำไมคุณอ่านช้าๆคุณกลืนน้ำลายใช่ไหม
ขออภัยมันสอใช่ไหม ขออภัยเมนูต่อไปก็ไม่ต่างกัน ครับ
ก้อยกุ้งเต้น กุ้งฝอยตัวโตค่ะคลุกลงไปเลยข้าวคั่ว ขึ้นมาแล้วคุณ
นี่ ค่ะขูดข้าวคั่วน้ำปลาร้าเขย่า เต้นอยู่เลยนะฮะ
เสิร์ฟพร้อมผักสดโอ้ นี่ฮะมันเต้นอยู่ในนี้ก็เขย่าเขย่าเขาหน่อย
ใช่ค่ะอ้าวเดี๋ยวพร้อมรับประทานนะคะส่วนข้าวผัดปูก็มีค่ะ
เขาบอกว่าเนื้อปูเนี่ยคัดมาสดข้าวหอมมะลิก็หอมอร่อยเข้ากันดีมาก
ถ้าสมมุติกินอะไรเข้าไปแล้วมันติดคอไปเลยค่ะเกาเหลารวมน่องไก่ตุ๋นชิ้นโต
นอกจากนี้มีเนื้อเปื่อยมีหมูเด้งด้วยนี่นี่

ดิฉันอ่านช้าทั้งข่าวเลยค่ะ
อ่านช้าทั้งข่าวเพราะว่าน้ำลายไหลทั้งข่าว

แม้ว่าราคาหมูราคาไก่จะขึ้นใช่ไหม
เกาเหลาดิฉันไม่เห็นผักเลยค่ะ
โอ้น้ำซุปอีกเด็ดมากฮะ
เมนูถัดไปเจ้าฮ้อนริมคลองค่ะ
มีรวมหมูมีหอยแมลงผู้
มีปลาหมึกมีปลาดอลลี่

เอาส่วนใครที่ชอบกินเส้นขนมจีนแบบ
ขนมจีนน้ำยาหิมคองเป็นน้ำยาตีนไก่กะทิ
เดี๋ยวพี่ตีนไก่พี่ใหญ่มากเลย

โชว์เลิฟมาเลยนะคะพี่ตีนไก่
เอาปิดท้ายด้วยเมนูยำทะเลรวม
ใช้น้ำยำคลุกเคล้าปูม้าเนื้อแน่นกุ้งโต

ส่วนเมนูเครื่องดื่มชากาแฟเครื่องดื่ม
มีเครื่องดื่มกัญชาร้อนด้วยอ้าวเสิร์ฟพร้อมเหยือกรินจิบร้อนๆกับขนมเค้กกัญชา ครับ
ใครชอบเมนูเย็นก็มีน้ำมะนาวชมพูนะคะ
หวานเย็นซ่าชื่นใจ
บอกกันอีกครั้งตลาดฮิมคองเปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดแต่เช้าเลย หกโมงเช้า เออตั้งแต่เช้ากี่โมงฮะ โอ้โหเปิดเช้าจริง
และถึงสามทุ่ม ครับ พ่อค้าแม่ค้า อดทนกันจริงๆนะ
นี่คุณพาไปที่เดียวจริงเหรอตลาดฮิมคลองเนี่ย
จริงค่ะ ดิฉัน เพราะว่าทำไมหลายล้านจัง
ดิฉันอ่านมาคือทุกอย่างอยู่ที่ตลาดฮิมคองนะคะ
โมงถึงสามทุ่มโอ้โหพ่อค้าแม่ค้า
โทรไปเผื่อมันเต็ม
แล้วบรรยากาศดีนะเขาจัดแต่งสารที่ดี

เราสองคนก็กลืนน้ำลายเอื้อกอยู่ตลอดเวลา